สวัสดีตอนธรรมดา
สาวสวยมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วฮะคุณเฟื่องระดา

วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการทำงาน

ก่อนเอ่อวันเขาดาว สามสิบเอ็ดไปหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวันธรรมดา ครับ
ต้องอ่านข่าวแต่ว่าวันนี้ไม่ต้อง
ก็เลยเป็นวันสุดท้ายนะคะในการมาทำงานแบบนี้

อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะวันศุกร์ที่อากาศเย็นๆขึ้นมาแล้ว
ธันวาคมนะคะ หลายคนก็หยุดงานไปล่วงหน้าแล้ว

ฉะนั้นมาอัปเดตข่าวสารกันก่อนออกไปทำงานหน่อย

และที่สำคัญต้องอัปเดตเอ่อเรื่องที่ผ่านมาตลอดทั้งปี
คุณรวบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม?

เพราะว่าต้องมาย้อนรอยดูว่าในปีนี้ทบทวนกันหน่อย

ซึ่งบริษัทแสนรู้นะคะซึ่งก็เป็นบริษัทที่เป็น partner กับทางไทยรัฐทีวีนะคะ

ก็ได้รวบรวมสรุปเทรนด์ข้อมูลที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี สองพันสิบหก
ไล่เลียงตั้งแต่มกราคมไปถึงธันวาคมเลยว่า

ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปย้อนรอยพร้อมกันกับเฟื่องเลยค่ะ
ผมว่ามีเยอะนะปีนี้ ใช่นี่ไง
เปิดปีใหม่มาจำได้ไหม
เพราะว่ามีกราบรถมาแทน
ต้นปีท้ายปีเลยเหตุการณ์รถรถคล้ายกันนะคะ
ต้นปีพูดถึงกันเยอะค่ะ
กรณีดีเจเก่งที่ถอยรถกระบะมาชนกับรถเก๋งยาริสสีแดง
ซึ่งคำพูดของเขาเนี่ยขัดแย้งกับคลิปวิดีโอที่พยานในที่เกิดเหตุถ่ายไว้ได้

ที่สารจะตัดสินจำคุกสามเดือนสิบห้าวัน
ซึ่งต่อมาเจ้าตัวก็ได้ขอประกันตัวแล้วก็บวชเรียนเป็นพระภิกษุอยู่พักหนึ่งนะคะ
แม้ว่าปัจจุบันเจ้าตัวจะศึกออกมาแล้ว

แล้วก็ปฏิบัติตัวรับใช้พุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง

จำได้เมื่อเร็วนี้ก็ออกมาเปิดใจเหมือนกันว่า
โหชีวิตเปลี่ยนจริงงานหดนะคะ
ถึงขั้นต้องไปอยู่ที่วัดไปช่วยขนศพ
แต่ก็ถือว่าเป็นการไปทำดีนะปฏิบัติธรรมนะ

อีกหนึ่งเหตุการณ์ยัง คงอยู่ในเดือนมกราคมอะไรฮะ
เหตุการณ์การสูญเสียของพระเอกหนุ่มนะคะ
ปอทฤษฎีจากโรคไข้เลือดออกค่ะ
หลังจากหนุ่มปอเนี่ยได้เข้ารับการรักษามาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ว่าอาการไม่ดีขึ้น
ในที่สุดแล้วนะคะวันที่ สิบแปด มกราคม
พระเอกหนุ่มก็ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ
เหตุเศร้านะครับเพราะว่าเป็นพระเอกน้ำใจงาม

พระเอกที่คนรักกันเยอะเลยนะครับ

โดยช่วงที่คุณปอได้รับการรักษา
ทางครอบครัวก็ได้เปิดตัวน้องมะลิ ลูกสาวของคุณปอทฤษฎี
แล้วก็แม่โบแวนดานะคะก็เป็นคุณโบแวนด้าสหวง
หลังจากนั้นน้องมะลิก็โตขึ้นเรื่อยนะเกือบปีแล้วนะครับ
ใจ ของ สื่อมวลชน แล้วก็ประชาชนด้วย น่ารักนะคะ ครับ
ก็ส่งต่อพลังคนบันเทิงมาอยู่ในตัวของน้องมะลิ
เหมือนช่วงนั้นคือเศร้ามากกับเรื่องของกรณีการเสียชีวิต

บางทีเราเห็นรอยยิ้มของน้องมะลิเราก็สดชื่นขึ้นมา
ระดับหนึ่งเพราะเขาคือทายาทกันนะครับ

ต่อที่เดือนกุมภาพันธ์

ใช่ไล่เดือนเลยค่ะ กุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรัก
แต่ปรากฏรักของคู่รักเด็กแนววัยรุ่นคู่นี้ไปไม่รอดนะคะ
คุณทัพทิมมาริกาแล้วก็คุณปลื้มสุรบท
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันมาได้ สาม ปีกว่า

นะ หลายคนก็แฟนคลับ วี อาร์ โซ อ้าว วี อาร์ โซ วงแตกจ้า

ใช่นะคะ ในที่สุดทั้งคู่ก็หย่าร้างกันค่ะ ปิดตำนานคู่รัก
เด็กแนวไปในเดือนแห่งความรักนั่นเองค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็หลายคนเป็นคู่ไอดอลไงตอนที่เขาแต่งงานกันนี่ก็ ดู ตอนเขาแต่ง ขอแต่งงานเออแล้วก็น้ำตาไหลไปด้วยนะคะเสียใจนะเลิก กันในเดือนแห่งความรักเนี่ย แล้วคน ชอบมาก
แต่ก็นี่แหละความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ

ถูกต้อง นะคะ มีนาคมเปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ เหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการข่าวนะคะเขา ครับ ครับ

พิธีกรข่าวชื่อดังคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา ยุติการจัดรายการข่าวเรื่องเล่าเช้านี้
หลังถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ชี้มูลความผิดกรณีบริษัทไร่ส้ม ร่วมกับพนักงานช่องเก้าอสมท ทุจริตเงินค่าโฆษณากว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
โดยผลจากการลาจอของพิธีกรคนดังประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจนะคะ
ทำให้รายการข่าวช่อง สาม มีเรตติ้งที่ลดลง แล้วก็รายได้ที่หายไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นน้องไบร์ทกับคุณพี่ภูเป็นคนจัดรายการเป็นหลักนะครับ

ต่อที่เมษายนกระเป๋าส้มเป็นเหตุ
ที่มากองรวมกันแล้วถ่ายภาพอะไร
ถูกต้อง โดนฉายาประจำปีนี้ไปด้วยนะ
เหรอฮะว่า ส้มบาดใจ ส้มบาดใจนะคะ
ก็คุณมินพิชยานี่แหละค่ะ หลังจากที่ถ่ายรูปกับกระเป๋า Hermes นะคะ
หลายใบเลยทีเดียวทำให้ผู้คนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะเสียภาษีศุลกากรหรือเปล่า

ก็นี่แหละค่ะแต่ว่าต่อมาพอชาวโซเชียลมีวิพากษ์วิจารณ์ก็บอกว่า
เนี่ยกระเป๋าตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามาที่ไทยอยู่ที่สิงคโปร์
อะวิจารณ์หนักกันต่อไปอีกเอาทำไมทำอย่างนั้นนู่นนี่นั่นนะคะ
จนกระทั่งกันยายนเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนค่ะ
ว่ากระเป๋าทั้งหมดเนี่ยนำเข้ามายังประเทศไทยแล้ว
แล้วก็เสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ตอนนี้ชาวเน็ตก็ยังไม่วายถามหาใบเสร็จ เสียภาษี ครับ เอาให้

ผมเห็นล่าสุดนี้ก็สื่อก็ยังถามเธออยู่เลยนะ
เรื่องกระเป๋าเอามาใช้หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะ
แต่คุณมีนเขาก็บอกว่าเขาจัดการของเขาเรียบร้อยแล้วครับ

พฤษภาคมบ้างจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ยังจำกันได้
ตอนนั้นก็มีกรณีที่ออกมากวาดล้าง
นะคะในกรณี ที่วินมอเตอร์ไซค์ก็ออกมาเรียกร้องว่า ครับ
แอปพลิเคชันหรือว่าสตาร์ทอัพประเภทนี้เนี่ย
ที่ให้เรียกรถจักรยานยนต์มาแย่ง รายได้เขาไปหมด อ่าฮะ

เพื่อให้เรียกวินมอเตอร์ไซค์อย่างถูกกฎหมาย
เขาก็เลยโดนระงับอย่างถาวร

ก็เลยเปลี่ยนมาให้บริการจากการรับส่งคน
มาเป็นการรับส่งเอกสารและอาหาร
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าธุรกิจนี้กำลังไปได้สวย

ก็วินส้มเจอวินเขียวจำได้ไหมล่ะ

นะ มีการอัดคลิปกันแบบระบายอัดอั้นความในใจเลยแหละตอนนั้น
ใช่ค่ะแต่ก็หาทางออกแบบนี้ก็ดีนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็สะดวกมากๆใช้ มอเตอร์ไซค์ส่งของส่งของ
ไว้ใจได้ปลอดภัยได้เร็วดี
Tracking ได้นะคะ เร็วดีไม่เสียเวลาบนท้องถนนอีกด้วย
แล้วก็เขาเรียกมีการลงทะเบียนทางออนไลน์ไง
มันก็เลยปลอดภัยเพราะมีข้อมูลตรงนั้นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่แหละเป็นกำลังใจให้สตาร์ทอัพไทยด้วยนะคะ
มาที่เดือนมิถุนายนกันบ้างค่ะ
Brexit อันนี้ โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่ทั่วโลก

Brexit ใช่ไหมคะ ก็คือกรณีที่อังกฤษโหวตตัวเองออกมา
เทตัวเองออกจาก สหราชอาณาจักร เออสหราชอาณาจักรออกจาก อี ยู จากสหภาพยุโรปคือสมาชิกภาพอะไรก็คือมันหลุดหมดเลย ซึ่งมันเกินความคาดหมายตรงที่ว่าเขาไม่คิด
ว่าอังกฤษจะออก ทั่วโลกทั่วโลกจับตามองเรื่องนี้อยู่นะ เพราะมีผลกระทบหลายด้านนะ

ซึ่งประเด็นคือก่อนหน้านี้มันมีคนอื่นที่เขาพยายามจะออกมาก่อน

แต่พอ Brexit เนี่ยให้ประชาชนโหวตโหวตปุ๊บอ่าเสียงชนะ
ต้องออกนะคะแบบว่าอังกฤษจะออก
คือเขาเป็นคนที่สนับสนุนที่จะให้อยู่ต่อ

แม้ว่าช่วงแรกจะมีเสียงคัดค้านจากผู้ที่พ่ายแพ้
แต่ว่าผลประชามติดังกล่าวก็ยังเดินหน้าต่อไป
ซึ่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนใหม่เนี่ยก็ได้ให้สัญญาว่า

จับตามองไปอีกไกลเลยล่ะฮะอันนี้
เพราะว่าอันนี้มันมีผลกระทบเยอะจริงในเรื่องของแบบเศรษฐกิจ

ใช่ค่ะต้องดูต่อไปนะคะ

เงินหัวชนฝากันใหญ่เดือนนี้นะคะ

ทุกเพศทุกวัยทุกระดับคนนะเล่นแบบเยอะไปหมดเลยทีเดียว

ก้มหน้าดูจอจับโปเกมอน
ก้มยิ่งกว่าเล่นไลน์ก้มยิ่งกว่าแชท
คือไปด้วยกันไม่เป็น ได้คุยกัน

มีไหมเธอตรงนี้มีไหมแถวนี้มีไหมเธอ

รับขับรถวนจับโปเกมอน หลากหลายมาก ๆ แต่ตอนนี้เป็นไง เลิกเล่นหรือยังจ๊ะ
แต่ข้อมูลล่าสุดเขาเผยออกมา
ไหมว่าถึงแม้ว่าจะเลิกเล่นไปแต่ว่าเขาสรุปมาว่าโปเกมอนเนี่ยถูกจับไปกี่
ตัว เขานั้นเท่าที่ผมจำได้นะประมาณ แปดหมื่น โอ้ ค่ะ

ยังมีคนที่เป็นสาวกอยู่ ก็ เวลาไปต่างประเทศ ครับ

เอาโปเกบอลไปจับเผื่อหน่อยสิหรืออะไร ยังยังยังมีอยู่ยังมี

นะคะก็ต้องยอมรับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทาง Nintendo

เอาเกมนะคะ เอา character ที่เป็นที่รัก
นะคะ ก็จับทำให้ภาษาโลกจริง

ทำให้คนติดกันงอมแงมเป็นผล

ตัวที่คุณจับกันไปนั้นอยู่ไหนแล้วครับ
ลบออกจากเครื่องไปแล้วอะอยู่ในถังขยะแล้ว
ใช่ไหม ใช่คือคือลบเพื่อประหยัดพื้นที่

จับกันมากี่ตัว

ร้อยถึงว่ายังไม่รู้เลย

เล่นในรายการ แล้วจะไปจับอะไรอะ

ใช่ นะคะรอดูรอดู

สายสีม่วงบางใหญ่เตาปูน

แต่ว่าก็มีปัญหานะคะ
เรื่องของจุดเชื่อมต่อ หนึ่ง กิโลเมตร

จะให้บริการทำไมไม่ทำให้เชื่อมกันจ๊ะ
ต้องบอกว่า กลับตัวก็ไม่ได้

นายกรัฐมนตรีก็หงุดหงิดเรื่องนี้นะ

เพราะว่าลำบากมากๆในการเชื่อมต่อกับรถไฟ

ยังไงก็ตามเร็วๆนี้เนี่ยก็มีรายงานข่าวออกมาว่า
เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัญหานี้จะถูกปลดล็อกแล้ว
ใช่ครับจะมีส่วนต่อแล้วนะครับ
แต่รูปแบบเป็นอย่างไรแล้วรอจับตามองกันห้าปีหน้า
ทุกอย่าง ปีหน้า ค่าบริการด้วย เออ นะคะกันยายนรอดูกันไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะ ส่วนกันยายนปีนี้ ครับ ครับ
กระแสดราม่าอีกหนึ่งอัน เที่ยวไทยมีเห คุณเก่งทัชยะเออเออใช่
เรื่องนี้ก็เกือบลืม เฮเลยทีเดียวเฮกันมาดราม่าเลย
ใช่นะคะ ก็ถูกติงค่ะว่านำทศกัณฐ์มาแคะขนมครกเนี่ยไม่เหมาะสม
ซึ่งต่อมาทางทีมงานก็ได้รับคำท้วงติงดังกล่าวไปปรับปรุงแก้ไข
ก็แก้ปัญหา เมื่อกี้หยอดขนมครกแค่ขนมครก
คือเขามองว่าทศกัณฐ์ก็เป็นเจ้าครองเมือง

และถ้าคุณได้ศึกษาคือช่วงนั้นผมไปศึกษาเรื่องความเชื่อของอินเดียเขาเลยนะ
เขาก็จะมีความเชื่อของคนที่นับถือทศกัณฐ์
ว่าเป็นเทพของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีพระนารายเป็นเทพอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ

ก็เกี่ยวกับทางแบบความเชื่อ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน

มองว่าจะมองทศกัณฐ์ในมุมของความเชื่อที่เป็นเทพ
มองทศกัณฐ์ในมุมที่เป็นตัวละครในวรรณคดีรามเกียรติ์
หรือมองเป็นสัญลักษณ์หรือมองเป็นอะไร

บางคนมองไปถึงเรื่องเครื่องแต่งกายไงจำได้ไหมฮะ
เครื่องแต่งกายไม่ครบองค์หรือว่าผิดรูปผิดแบบตรงไหนอะไรอย่างนี้ครับ
มุมคุณเก่งเนี่ยเขาก็ถือว่าเอาศิลปะของไทยเนี่ยมาประยุกต์
เพื่อที่จะทำให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้น

แต่สุดท้ายเป็นประเด็นดราม่าก็เลยรับคำติติงไป
แล้วก็ปรับปรุงในการตัดฉากทศกัณฐ์หยอดขนมครก
แล้วก็เล่นบานาน่าโบ๊ทออกก็เป็นที่พอใจของทุกฝ่ายนะคะ

ตุลาคมค่ะ ตุลาคมจำกันได้ดีนะคะ
เป็นเดือนแห่ง ความเศร้าโศกของประสบกนิกรไทยทั่วทุกหมู่เหล่าค่ะใช่ครับ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลศิริราช
วันที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะ ทำให้คนไทยส่วนหนึ่ง
เกิดความรักสามัคคีกลมเกลียวกัน
แล้วก็เกิดจิตอาสาเป็นจำนวนมากทั่วท้องสนามหลวง
ก็นี่แหละค่ะมาช่วยคอยอำนวยความสะดวก
ให้กับผู้ที่เข้ามากราบสักการะพระบรมศพ
ภายในพระบรมมหาราชวังนะคะ
ในโลกโซเชียลก็จะกลายเป็นสีไว้ทุกข์นะครับ
สีดำแล้วก็เป็นภาพแห่งการแสดงความอาลัย
ต่อในหลวงราชการที่ เก้า มาต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ กิจกรรมก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะ คะใช่ครับ
ถูกต้องนะคะ พฤศจิกายนค่ะคุณผู้ชม เกิดกระแสวิจารณ์อย่างหนัก นี่ไงเดือนที่แล้ว
ใช่ หนักมาก นี่หนักมากนะ

ทำร้ายผู้ขับขี่จักรยานยนต์ที่มาเฉียวชนรถยนต์มินิสีเหลืองของตัวเอง
ก่อนจะลากคอให้มากราบรถของตัวเขา
แต่คดีความยังไม่ทันเดินหน้านะคะ
เจ้าตัวก็ได้ไปบวชอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
แล้วก็ขออยู่อย่างสงบก่อนจะศึกเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา
ยืนยันค่ะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะหนีคดีแต่อย่างใด
ส่วนคดีความเนี่ยก็พร้อมที่จะทำตามเงื่อนไขของศาลทุกประการนะคะ นะครับ
ปิดท้ายธันวาคม ปีนี้นั่นเอง ครับ โอ้โห
เพิ่งผ่านไปสดร้อน

กระแสต่อต้านพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่
ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นในโลกออนไลน์ค่ะ
แม้ว่าหลายฝ่ายจะกังวลเรื่องการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
มีกระแสลงชื่อค้านกว่า สามแสนเสียงในโลกออนไลน์
แต่ว่าทางภาครัฐก็ยืนยันว่ายังเดินหน้าต่อเนื่องนะคะ
ทำให้พลเมืองไซเบอร์บางส่วน
ก็ยังเดินหน้าเคลื่อนไหวเจาะระบบต่าง
เพื่อให้ภาครัฐทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ

การเข้าบ้านพักบ้านนายก
นะครับก็ยังเดินหน้าต่อต้องจับตามองแล้วครับ

ใช่ค่ะ ในโลกออนไลน์นี่เป็นเทรนด์ที่บริษัทแสนรู้จับมา
นี่แหละค่ะในการไปเก็บกลุ่มคำต่างๆ
เดือนนี้ใครพูดถึงอะไรมีกราฟขึ้นมา

ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ